ส่วนกรณีแม่ซึ่งเป็นชาวบ้านที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เข้าแจ้งความกับตำรวจเพื่อให้เอาผิดกับลูกชายตัวเอง
โอนเงินไปให้กับหญิงสาวที่รู้จักกันผ่านโลกออนไลน์
เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้ผู้ที่เป็นแม่สูญเงินไปกว่าเกือบหนึ่งล้าน
สองแสนบาทล่าสุดลูกชายได้ติดต่อขอเข้าพบกับตำรวจแล้วนะคะแล้วก็มีการกราบขอโทษแม่ด้วย
ไปดูภาพวินาทีนั้นกันค่ะ แม่ผมขอโทษ ให้โอกาสผมครั้งหนึ่งถ้าผมทำอีก ก็ ให้ตำรวจเขาดำเนินคดีตามเลยตามกฎหมาย ไม่ได้หรอกต้องมันเป็นลายลักษณ์อักษรมา จะเชื่อใจได้ยังไง เนี่ยนะคะคุณผู้ชม
นี่คือภาพเหตุการณ์ที่นายระพีพัฒน์ศิรสิทธิ์ดำรงกิจ
อายุ ยี่สิบแปด ปีกราบคุณแม่แล้วก็กล่าวขอโทษด้วย
คุณแม่นั่นก็คือนางสิริการค่ะที่สถานีตำรวจภูทรเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ที่รู้จักกันผ่านทางแอปพลิเคชันไอโชว์เกือบหนึ่งล้านสองแสนบาทค่ะ
โดยในช่วงค่ำที่ผ่านมานะคะนายระพีพัฒน์ได้โทรศัพท์ให้ญาติไปรับตัวที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต
เพื่อเข้ามาพบกับตำรวจนะคะซึ่งระหว่างสอบปากคำ
นายระพีพัฒน์ไม่ได้พูดอะไรมากค่ะมีแต่ฝั่งผู้ที่เป็นแม่นะคะพูดคุยแล้วก็ว่ากล่าวนานกว่าหนึ่งชั่วโมง
ยืนยันด้วยนะคะว่า จะให้ดำเนินคดีตามกฎหมายกับลูกชายอย่างเด็ดขาด
เนื่องจากว่าลูกชายนั้นไม่มีท่าทางที่จะสำนึกผิดไปฟังเสียงผู้เป็นแม่กันค่ะ
คุยกันกว่านานหนึ่งชั่วโมงนะคะแต่ว่าในที่สุดแล้วนายระพีพัฒน์ก็สำนึกผิด
แล้วก็ยอมรับว่าได้ขโมยเงินแม่ไปจริงโดยมีการสมัครเล่นแอปพลิเคชันไอโชว์
หลายคนสงสัยว่าแอปพลิเคชันนี้คืออะไรนะคะแอปพลิเคชันนี้ก็จะมีการพูดคุยกับวีเจสาวๆ
โดยการโอนเงินเพื่อที่จะซื้อของขวัญ ผ่านแอปพลิเคชันผ่านไอคอนเนี่ยนะคะ
ส่วนนายระพีพัฒน์เนี่ยก็ได้มีการโอนเงินให้วีเจคนหนึ่งเพื่อที่จะซื้อของขวัญซึ่งเป็นไอคอนในทุกวัน
โดยเล่นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รวมแล้วเป็นเงินเกือบ หนึ่งล้านสองแสนบาท
ยืนยันว่าจะเลิกติดต่อกับวีเจสาวคนดังกล่าวด้วยนะคะแต่ว่าฝั่งผู้เป็นแม่เองก็ไม่ปักใจเชื่อ
ก็เลยขอให้ตำรวจลงบันทึกประจำวันไว้ก่อน
หากภายใน เจ็ด วันยังมีการติดต่อกับวีเจคนดังกล่าว ก็จะมีการแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ